มาดูปฏิบัติการของ ชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองนะครับ
เขาไปใช้วิธีในการล่อซื้อคุณ
เชิญชวนให้ลูกค้ามาใช้บริการทางเพศ
แล้วก็มีกิจกรรมทางเพศแบบเซ็กหมู่

ทีนี้ครับเจ้าหน้าที่เขาก็ใช้วิธีการล่อซื้อแหละฮะ
บอกว่าจะขอร่วมกิจกรรมเซ็กโมอะไรแบบนี้ด้วย
แล้วเขาก็มีการนัดหมายสถานที่

ซึ่งหญิงสาวอายุไม่น่าจะเกินสิบแปดปี
และพอถึงเวลาเจ้าหน้าที่ก็ไปตามนัดนะฮะ
เจ้าหน้าที่ที่อะไรนะเขาเรียกว่าล่อซื้อนะก็ไปตามนัด
แล้วทีนี้พอรู้ว่าข้างในนั้น
มีเด็กสาวอายุไม่ถึงสิบแปดปี
แล้วก็มีแม่เล้าซึ่งเป็นสาวประเภทสองอยู่ด้วย
จัดการเลยครับจับกลุ่มให้หมดเลยนะฮะ
ส่วนเด็กสาวที่อายุไม่ถึงสิบแปดปีก็ต้องได้รับการช่วยเหลือนะครับ
นี่แหละฮะชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครองจังหวัดสะแก้ว
นำกำลังเจ้าพนักงานฝ่ายปกครอง
บุกเข้าไปจับกลุ่มแม่เล้าสาวประเภทสองชาวกัมพูชา
ซึ่งมีการจัดปาร์ตี้เซ็กในรีสอร์ทแห่งหนึ่ง

ก็เป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นเวลาห้าทุ่มห้าสิบของวันที่สิบสามสิงหาคม
คือช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เนื่องจากศูนย์ดำรงธรรมกระทรวงมหาดไทย
ได้รับการประสานจากองค์กรระหว่างประเทศด้านการต่อต้านการค้ามนุษย์
ว่ามีเอเย่นขายบริการทางเพศเป็นสาวประเภทสองสัญชาติกัมพูชานะครับ
มีพฤติการเป็นธุระจัดหาเด็กหญิงอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
เอามาขายบริการทางเพศในพื้นที่จังหวัดสะแก้ว
ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ก็ถือว่ามีความผิดฐานค้ามนุษย์ครับ
ทีนี้เจ้าหน้าที่พนักงานฝ่ายปกครอง
ร่วมกับเจ้าหน้าที่สายลับองค์กรระหว่างประเทศด้านการต่อต้านการค้ามนุษย์
ก็ลงพื้นที่ติดตามพฤติการ
พบว่ามีทวิตเตอร์แล้วก็สื่อสังคมออนไลน์ดังกล่าว
มีการโพสต์ข้อความเชื้อเชิญลูกค้าให้มาใช้บริการทางเพศ

ภาพกิจกรรมทางเพศร่วมกันของคนจำนวนมาก

โดยพบว่านายวันโจสัญชาติกัมพูชาเป็นเจ้าของบัญชีทวิตเตอร์นี้
และพบพฤติการเป็นธุระจัดหาเด็กหญิงมาขายบริการทางเพศออนไลน์
ในพื้นที่จังหวัดสะแก้วปราจีนบุรีกรุงเทพและปริมณฑล
โดยมีเด็กในเครือข่ายจำนวนมากนะครับ
ทีนี้สายลับของพนักงานฝ่ายปกครอง
ก็เลยทำการติดต่อล่อซื้อไปยังนายวันโจ
เจ้าของบัญชีสื่อสังคมออนไลน์ดังกล่าวเนี่ยนะฮะ

ก็พบว่านายวันโจได้ส่งรูปภาพของหญิงสาวจำนวนมาก

มีลักษณะคล้ายเป็นบุคคลที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี

จะมีบริการนำไปส่งถึงโรงแรมที่พักเลยนะฮะ
และนายวันโจก็ยังเสนอกิจกรรมปาร์ตี้เซ็กหมู่อีกด้วยนะครับ

คืนวันที่ สิบสาม สิงหาคมคือเมื่อคืนนี้
รีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสะแก้ว
ทีนี้สายลับของเราก็ล่อซื้อหญิงบริการ
แล้วก็ ซื้อบริการด้วยการจะเข้าร่วมกิจกรรมปาร์ตี้เซ็กดังกล่าว
ตามคำเสนอของนายวันโจ

จับกลุ่มผู้ขายบริการทางเพศนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็สามารถช่วยเด็กหญิงทั้งหมด
อายุไม่ถึงสิบแปดปีมาได้นะครับ
มีเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี สอง คน
ซึ่งมีอายุแค่สิบหกปีแล้วก็สิบเจ็ดปี
แล้วก็สามารถจับกลุ่มตัวนายวันโจอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เป็นผู้จัดการปาร์ตี้เซ็กได้ด้วยนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ต้องแจ้งข้อหาต่างแล้วฮะ
เรื่องของค้ามนุษย์เป็นธุระจัดหาในการให้มีการค้าประเวณี

ซึ่งข้อมูลที่มีลักษณะลามกแล้วก็ยุโยงส่งเสริม
ให้เด็กประพฤติตนไม่สมควรด้วยนะครับ